ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาขอโชคลาภขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างกันหน่อย
หลังจากที่คำชโนธปิดไปนานพอสมควร

แต่เขามีวิธีการว่าใครจะไปต้องทำอย่างไร

ใครจะไปคำชโนธวันที่หนึ่งต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง

ไม่ได้ไปไหว้พ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา

แต่ว่าล่าสุดมีคณะเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุข
และหอการค้าจังหวัดลงพื้นที่ไปตรวจสอบความพร้อม

เดินทางเข้าไปขอไหว้ขอพร
เรื่องของโชคลาภการงานก็ว่ากันไป
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้

เพราะว่าปิดไปตั้งสองเดือนแล้วจากโควิดสิบเก้านะครับ
เบื้องต้นอาจเตรียมความพร้อมใครจะเข้าพื้นที่เกาะคำชโนธสิบขั้นตอนเดิมคือ
ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะฮะหรือแอปพลิเคชันคำชโนธก่อนนะฮะ
เพื่อรับบัตรเข้าคิวในการเดินเข้าไปสักการะด้านใน
ก็จะมีช่องทางพิเศษสำหรับผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงสูง เก้า จังหวัดที่เขากำหนด
แล้วก็พื้นที่เสี่ยงสิบสามจังหวัดซึ่งต้องแสดงหลักฐาน
ในการที่คุณได้รับฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าครบสองโดสแล้ว
ให้ดูก่อนส่วนคนที่ฉีดมาเข็มเดียวโดสเดียว
แต่ยังไม่ถึงสี่สัปดาห์หรือผู้ที่ไม่ได้ฉีดเลย
ก็ต้องไปทำการตรวจเชื้อมาก่อนภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมง
แล้วเอาใบตรวจโควิดไปแสดงว่าฉันตรวจมาแล้วนะ
ถูก จะไปคำชโนธคุณต้องตรวจก่อนนะหรือฉีดให้ครบโดสก่อนนะ
เขามีมาตรการของเขานอกจากนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
คณะกรรมการบริหารคำชโนธยังนัดหมายผู้เกี่ยวข้อง
ทั้งพนักงานเอ่ยทั้งลูกจ้างเอ่ยไปฉีดวัคซีนโดสแรกกันก่อน
ให้ครบทุกคนจากนั้นเดี๋ยวจะให้บรรดาร้านค้าต่างไปทำความสะอาด
เตรียมร้านไอ้ที่มันปิดกันไปมันก็มีเสียบ้างต้องไปซ่อม
แล้วก็ทำความสะอาดกันครั้งใหญ่ก่อนนะฮะแล้วเพื่อความเป็นสิริมงคล
ทุกคนจะต้องเข้าพิธีบวงสวงบอกกล่าวพ่อปู่แม่ย่าก่อน
ในวันที่สามสิบมิถุนายนนี้เอาเลิกเอาชัยในการที่จะเปิดอีกครั้งหนึ่งวันที่หนึ่ง
เข้มข้นมาตั้งแต่แรก ๆ ที่โควิดแล้วนะคะ ใช่ใช่ แต่อย่างไรก็ตามนะคะพอเปิดแล้ว social distancing เว้นระยะห่างทางสังคม สำคัญมากจริง ๆสำหรับสถานที่ ใช่ มากๆ